เรื่องนี้ที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับ
เป็นเรื่องของพระแล้วก็เตือนสติทุกวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดราชบุรี มีชายเป็นคนร้ายนะครับผม
เข้าไปหลอกไปหาอุบายแล้วก็ไปบอกว่าจะไปทำงาน
เลี้ยงแม่อะไรครับเรื่องกับทำทำศพนะฮะ
สุดท้ายก็เกิดเรื่องครับเพราะว่าเป็นการหลอกลวงครับ
พระครูบายดิกาไพโรธฐานวุฒโธพระลูกวัดสัตนาศปริวัติ

เปิดเผยเรื่องของมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงพระถึงภายในวัด
โดยคนร้ายเป็นชายสูงวัยแต่งกายภูมิฐาน
เข้ามาติดต่อทางวัดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ
เพื่อขอให้ช่วยจัดสถานที่จัดงานศพให้แม่
ซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเปาโลในกรุงเทพครับ
พร้อมทั้งอ้างว่าเป็นคนจังหวัดราชบุรี
จึงจะนำศพแม่กลับมาประกอบพิธีที่วัดแห่งนี้
จากนั้นครับขอติดต่อกับแม่ครัวของวัด
เพื่อให้ช่วยทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานด้วย
แต่ทางวัดรอจนกระทั่งบ่ายแต่ยังไม่เห็นนำศพมา
จึงคิดว่าน่าจะถูกหลอกและอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ไปยังวัดอื่นๆด้วยครับ
เขาบอกว่าเขาจะเอาศพมาไว้ที่วัดเนี่ยศพอยู่โรงพยาบาลเปาโลเขาบอกนี้นะ อาตมาก็ไม่ เป็นใครคะคนที่

เป็นแม่เขาบอกเป็นแม่นะจะเอาศพมาทีนี้อาตมาก็เขาบอกให้เตรียม สั่งดอกไม้สั่งอะไรสั่งดอกไม้แล้ว
สั่งน้ำแข็งที่อาตมายังไม่สั่งน้ำแข็ง

ดอกไม้สั่งมาแล้ว ของใช่ใช่ใช่ คือเราเราจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้พร้อม โทษเอาเร่งด่วนเลย

แบบนั่งคุยทำทำธรรมชาติเลย

ไม่มีเลยไม่เร่งไม่เร่งอะไรทั้งนั้น
คืออะไรเนี่ยแต่อะไรตอนแรกจะเอาสาระหนึ่ง
ไม่เป็นไรเขาบอกไม่เป็นไรขอให้มีศาลาเถอะเขาบอก
อีกอย่าง
เขาก็มาคุยกันสองคนคุยกันคุยกันไปคุยกันมา

เดี๋ยวเขาจะไปซื้อกับข้าวให้พาไป ส่งตลาดหน่อยก็มีพี่ผู้ชายคน
พาไปส่งตลาด เขาก็ไปนั่งรออยู่สองชั่วโมง ก็ไปเดินหารอบตลาดก็ไม่มีก็หายไปเลย
เขาก็เลยมาบอกทางนี้ว่าเขาไปแล้วไม่อยู่แล้ว

ใช่น่าจะถูกหลอกแล้วเพราะว่าน้องเขาบอกว่า
จะให้ทำข้าวต้มด้วยทำทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยขอก้อนสามพัน น้องมันก็เลยเอาตังค์ให้ไป

ใช่ขอยืมเงินไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันเสร็จงานแล้วค่อยคิดกัน
อย่างเงี้ยโดนหลอกไปดีว่าแค่สาม
ไง ลักษณะที่เข้ามานี่เขาดูแล้วแบบมันเหมือนโจรไหมหรือว่า ไม่

เป็นผู้ใหญ่มีฐานะพูดจาดีเรียบร้อย

เป็นคนเรียบร้อยอะแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่เลยอะ
จากนี้เจ้าหน้าที่ของวัดสัตนาศปริวัติยังบอกด้วยว่า
หลายปีก่อนครับก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้
โดยครั้งนั้นคนร้ายเป็นผู้ชายและมีพฤติกรรมคล้ายกัน
โดยทำทีมาขอเช่าโต๊ะและอุปกรณ์เครื่องครัวจำนวนมาก

แต่เจ้าหน้าที่ของวัดไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ไม่ยินยอมอนุญาตเพราะกลัวจะถูกหลอก
ซึ่งต่อไปนี้หากใครมาติดต่อเรื่องสถานที่หรืออุปกรณ์จัดงาน
ก็ต้องสอบถามพูดคุยให้ชัดเจน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครับ
วัดหลายแห่งพระหลายรูปเนี่ยถูกหลอกลักษณะแบบนี้กันบ่อยเนาะ ใช่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าหลอกจะมาจัดงานศพให้กับพ่อของตัวเองสรุปสุดท้ายยืมเงินเจ้าอาวาสมาบอกขอทำงานก่อนสรุปเอาเงิน
ไปเลยแล้วก็ไม่มีงานศพด้วย เป็นอย่างนี้หลายที่เลยนะครับ